เอาล่ะคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการให้บริการรถสาธารณะกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าระยะหลังเนี่ยกระทบกระทั่งกันเยอะเหลือเกินนะคะ
สำหรับกรณีผู้ขับขี่จักรยานยนต์สาธารณะ

คือมีปัญหากันมาค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
ตอนนี้ผู้ให้บริการแอปพลิเคชันเขาก็ออกมาสู้เหมือนกันนะ
เพิ่มสวัสดิการ เพิ่มส่วนแบ่งรายได้ อืม

ให้มาเป็นแบบคนขับรถจักรยานยนต์สาธารณะ

ซึ่งนายกสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์

ไม่แน่นะพี่วินอาจจะโดนดึงตัวกันไปก็ได้

นายกสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์

ไม่ขัดข้องถ้าคนขับรถส่วนบุคคล
จะไปลงทะเบียนผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะ

ระหว่างวันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะคะ
แต่รถจักรยานยนต์สาธารณะที่ถูกต้องตามกฎหมาย

ซึ่งแต่ละวินก็สามารถรองรับเข้าร่วมสังกัดได้

ตอนนี้ก็เรียกว่าคล้ายกับการเกณฑ์คนเลยล่ะ

เพราะหวังจะดึงผู้ขับขี่วินมอเตอร์ไซค

ถ้าเกิดเสียชีวิตเนี่ยวงเงินก็หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท

มอบทุนการศึกษาให้คนขับด้วยให้ลูกคนขับ

จัดหาสถานที่กู้เงินให้คนขับไปอีก

ทดลองรับงานสองงานต่อวันในเจ็ดวันแรก

ลดแรกแจกแถมยิ่งกว่าปลายปีอีกอะคุณ

ตอนนี้กำลังจะจัดตั้งกองทุนสำหรับคนขับเหมือนกัน

คิดเหมือนกันนะค่าวินเนี่ยจ่ายค่าเข้าวินใช่ไหม

เขาบอกว่าเขาแข่งขันกันค่อนข้างรุนแรงเหมือนกัน ใช่ครับ